ที่ประจวบคิริขันไม่ได้ตังค์สักบาทนึงนะฮะ
เพราะมีชาวบ้านตะโกนบอกตำรวจมาพอตำรวจมา
เท่านั้นตกใจวิ่งหนีพลวดออกจากร้านไปเลยออกออกจาก
ธนาคารไปเลยนะครับจับได้แล้วไอ้เรื่องขวัญอ่อนเนี่ยเด็กไปเลยนะ
แล้วประวัติที่โชคโชนเนี่ยไม่น่าจะเป็นโจรขวัญอ่อนเลยไปดูกันครับเรื่องนี้นะฮะ
ย้อนไปดูก่อนภาพวงจรปิดนะครับเนี่ยนะฮะเดินเข้ามานะครับในธนาคารธกส.
ช่วงเที่ยงของวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์คนร้ายเป็นผู้หญิงครับสวมชุดสีดำนะฮะ
หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าเดินมาปั๊บทำยังไงดี
หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าไม่พอก็ไปขโมยหมวกกันน็อกที่รถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน
ที่เข้ามาติดต่อที่ธนาคารนี้แหละเอามาใส่อีกทีเพื่อปิดบางใบหน้า
ชักปืนออกมาชักแล้วจะจี้ชิงเงิน
มีชาวบ้านที่มาติดต่อธนาคารตะโกนแล้วตำรวจมานะครับ

บาทเดียวก็ไม่ได้ไปนะครับ

ก็ไปจี้ชิงรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านนะครับแล้วก็ขี่หลบหนีนะฮะ
แล้วก็ไปจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งเอาไว้ที่ริมถนน สวนสนอ่าวน้อยตำบลสามกระทาย
อำเภอกุยบุรีห่างไปตั้งสามสิบกิโลเมตรนะครับคุณผู้ชมฮะ
คือเมื่อวานนี้นะครับระหว่างที่ ไปชิงมอเตอร์ไซค์แล้วก็หนีนะครับ
หนีหนีหนีหนีไปไกลทีเดียว เมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจนะครับ ตามจับกลุ่มตัวได้แล้ว
ชื่อว่านางสาวกันนิกาสอนจันทร์อายุยี่สิบสองปีนะครับ
ไปจับกลุ่มได้ที่บ้านหนองบัวตะบนเกาะหลักอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์
ของกลางก็คือเสื้อยืดตัวที่เธอสวมก่อเหตุนั่นแหละ
แต่ไม่พบอาวุธอื่นใดนะครับแต่ว่าโจรขวัญอ่อนคนนี้นะฮะ
เธอคนนี้ประวัติของเธอไม่ธรรมดาไม่ธรรมดายังไงโชคโชนทีเดียวล่ะเข้าขั้นนี้เลย
เริ่มจากนะครับขณะที่เธอเรียนอยู่ที่สถาบันแห่งหนึ่งนะ
ก็เคยไปฝึกงานที่ทกศนี่แหละ
เออเคยฝึกงานที่ทกศนี่แหละ
พอเรียนจบไปทำงานโรงแรมหรูแล้วไปรู้ไหมไปทำหน้าที่อะไร

นี่เขามีใจฝากบ้านไว้กับโจรนี่ฝากเงินไว้กับโจร
แน่นอนครับเธอฝากเงินนะฮะที่ธนาคารเขาเก็บเอาไว้จะเอาไปฝากธนาคารเนี่ย

ถูกไล่ออกดำเนินคดีนี่แรกนะนี่แรกยังมีอีกยังมีอีกนะฮะ
แต่กรณีนั้นมีการตกลงผ่อนชำระเดือนละ สองหมื่น เพื่อไม่ให้ถูกดำเนินคดี
หลังจากเธอก่อเหตุชิงเงินธนาคารธกสไม่สำเร็จ

โอ้โหไม่น่าขวัญอ่อนเลยเพราะจิตแข็งน่าดู
โทรศัพท์ไปหาเจ้าของโรงแรมที่ยักยอกเงินเขา

บอกขอเงินคืนก่อนนะสี่หมื่นที่เคยใช้หนี้ไปเนี่ย

อกจากนี้ยังพบว่าเธอเนี่ยนะทำงานอยู่ที่สถานตรวจสภาพรถเอกชนนะฮะ
แห่งหนึ่งในอำเภอสวีจังหวัดชุมพร
แล้วสิบแปดกุมภาพันธ์นะครับ
เธอขโมยเงินในจ้าง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท
ปืนกระบอกหนึ่งรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
แล้วก็หนีมาอยู่กับสามีที่ประจวบคิริขันนี่แหละ
แล้วก็คาดกันว่าไอ้ปืนที่ไปจี้ทกศเนี่ย
น่าจะเป็นปืนที่ขโมยมาจาก สถานตรวจสภาพรถเจ้าของเขาอะ
นะตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการหาปืนกระบอกนั้นอยู่
ยังไม่จบเมื่อกี้สิบแปดกุมภาพันธ์ต่อมายี่สิบกุมภาพันธ์ครับ
ยักยอกเงินเขาอีกแสนเก้า หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทครับจากหัวหน้าวงดนตรีของศูนย์ฝึกสมานมิตร
คือเธอเนี่ยไปรับจ้างเสิร์ฟอาหารในงานเลี้ยงแห่งหนึ่งครับ
วิธีการคือทำทำทียังไงไหม

หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าวงอะนะขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมอะนะ
จะโหลดแอปมาลงทะเบียนโครงการเราชนะ

เอาโทรศัพท์หัวหน้าวงดนตรีเนี่ยแอบโอนเงินของธนาคารหัวหน้าในแอปเนี่ย

เออ ฮะทั้งหมดที่เธอก่อเหตุ สารพัดนะ

นี่คือภัยยุคใหม่ที่ผมนำเรียนไปแล้วหลายที
เป็นภัยของความมั่นคงยุคใหม่เลย

พอติดงอมแงมงอมแงมแล้วไม่รู้จะหาเงินที่ไหนไง
ตำรวจแจ้งข้อหาพยายามชิงทรัพย์โดยมีปืน

แม่อายุเพิ่งยี่สิบสองปีเอง
จากนักพนันสุดท้ายกลายเป็นโจรนะฮะ

เวลาผีพนันเข้าสิงเนี่ยมันเกิดอะไรแย่แบบนี้นะ